แต่ละภาคการเมืองก็ออกมาเรียกร้องให้กรกตชี้แจงในเรื่องของการนับคะแนน
ในเรื่องของผลคะแนนแต่กรกตก็บอกว่า
ถ้าคนที่มีส่วนได้เสียหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
อยากจะขอดูคะแนนของแต่ละหน่วยนะคะ
สามารถยื่นเรื่องขอดูคะแนนได้เลย
ดังนั้นแต่ละพักการเมืองก็เลยบอกว่ามันอยากอยากจะเห็นอะ
ว่าแต่ละคะแนนในแต่ละพื้นที่แต่ละหน่วยแต่ละเขตมันออกมาเป็นยังไง
โดยเฉพาะสูตรในการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

แต่ละพักเขาบอกว่าเอายังไงกรกตสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณมันจะเป็นยังไงกันแน่จะได้ออกมาจะได้รู้
ไงพักไหนได้สอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์บ้างนะคะช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
มีการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐนะคะ
มีแก่นำเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพลียงค่ะ
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจประธานยุทธศาสตร์ภาคอีสานพักบอกว่า
มั่นใจว่าทางฝั่งของพักเพื่อไทยที่ประกาศจัดตั้งรัฐบาล
ไม่สามารถได้คะแนนสอสอเกินกึ่งหนึ่งอย่างแน่นอน
เพราะตอนนี้ทางพักพลังประชารัฐกำลังพยายามรวบรวมเสียงให้ได้มากที่สุด
แต่ตอนนี้ยังบอกตัวเลขที่ชัดเจนไม่ได้ค่ะ
นายอุตมะสวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
วันนี้เรียกร้องให้กรกตเปิดเผยรายละเอียดผลคะแนนให้มีความชัดเจนนะครับ
แล้วก็ให้อธิบายที่มาของคะแนน
รวมถึงวิธีการคำนวณบัญชีรายชื่อที่ยังไม่ได้รับการชี้แจง
เพราะว่าคะแนนของพักพลังประชารัฐเนี่ยจากตอนแรกที่ได้คะแนนรวมทั้งหมดเจ็ดล้านเก้าแสนกว่าเสียง
แล้วตอนที่นับคะแนนเสร็จแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแถลงเมื่อวานนี้ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดล้านสี่แสนเสียงเนี่ย
คือได้เพิ่มขึ้นมา ตั้งห้าแสนอย่างนี้
แต่ทำไมพอคำนวณแล้วสอสอบัญชีรายชื่อมันลดลง

แล้วก็ยังแถลงจุดยืนสามข้อนะครับว่าพักพลังประชารัฐ จะยึดมั่นทำหน้าที่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
เพื่อปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาติตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
ทรงเป็นประมุข พร้อมกับเรียกร้องให้ทุกพรรคการเมืองเคารพการตัดสินใจของ
ประชาชนไม่นำเสียงประชาชนไปอ้างว่าสนับสนุนฝ่ายตัวเองเพียงฝ่ายเดียว
อะไรกันเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องปกตินะทางเมืองการเมืองแต่เรานะครับ
ยืนยันว่า เราจะไม่มีการแถลงสิ่งใดๆจากเราที่เป็นทางการก่อนถึงเวลาที่สมควร
ก็คือเวลาซึ่งเราได้รับทราบนะครับ การแถลงจากกกตเป็นทางการซะก่อนถึงจะมีข้อยุติครับ
แล้วเราก็แถลงเป็นจุดยืนแล้วนะครับ เราจะไม่ออกมาพูดในสิ่งซึ่ง เอ่อ อาจจะเกิดความสับสนได้นะครับ
ให้เวลาทำงานเถอะนะครับ แล้วประเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเกิดความชัดเจนขึ้นมานะครับ
วันนี้เราไม่พูดว่า เราฟอร์มได้เป็นของเราอะไรอย่างนี้นะครับ
ทีนี้ทางด้านของพรรคเพื่อไทยค่ะหัวหน้าพรรคพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินบอกว่าพรรคยังสับสนนะคะ
แล้วก็กังวลกับตัวเลขของกรกตที่เปิดเผยข้อมูลการเลือกตั้งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมา
ก็เลยเรียกร้องให้กกตเปิดเผยคะแนนดิบทั่วประเทศรายหน่วยให้ชัดเจนเพื่อสร้างความกระจ่างและแก้ข้อกังขาของหลายฝ่าย
เพราะว่ายิ่งนานวันมันจะยิ่งส่งผลทำให้คนขาดความเชื่อมั่นในการทำงานของกกตโดยเฉพาะส่งผลกับความเชื่อมั่นของนานาชาติด้วยนะคะ
ถ้าตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนยังไม่สามารถไขข้อข้องใจให้กระจ่างได้อะค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว ก็เหมือนกับติดใจเรื่องบัตรเขย่งนะฮะ
โดยบอกว่ากรกตอ้างว่าคนรอคิวไม่ไหวเลยรับบัตรแล้วกลับบ้านไปก่อน
มันเป็นไปได้หรือคนต่อคิวแล้วรอไม่ไหวกลับบ้านก่อนอันนี้พอจะเข้าใจได้
แต่ต่อคิวแล้วแล้วไปเซ็นชื่อแล้วรับบัตรเลือกตั้งแล้ว ยังต้องไปต่อคิวอะไรอีก
ก็แค่เดินไปกากบาทแล้วหย่อนบัตรลงหีบเกิดจะมารอไม่ไหวอะไรตอนนี้
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่ากฎเหล็กเจ็ดข้อของกรกตระบุไว้ชัดเจนว่าห้ามนำบัตรออกนอกหน่วย
ฝ่าฝืนมีโทษจำคุก แล้วเจ้าหน้าที่ปล่อยให้คนที่ต่อคิวแล้วรับบัตรเลือกตั้งแล้ว
แล้วเดินออกจากหน่วยไปได้อย่างไรบางคนอาจจะไม่ทราบว่าบัตรเขย่ง
นี่คือกำไรที่พวกซื้อเสียงนำมาสู้กับแคมเปญรับเงินหมากาพักอื่นอะไรประมาณอย่างนี้
แต่พักเพื่อไทยก็บอกว่าเขายังไม่ได้หมายถึงไปจับมือจัดตั้งรัฐบาลนะ
เขาแค่จับมือกันว่าเขาจะอยู่ด้วยกันเจ็ดพักอะไรอย่างนี้
ณขณะนี้แล้วไปหาเพิ่มอีก
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของ สิบสาม พรรคการเมืองนะคะ ที่มีแนวโน้มจะได้สสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์
พรรคละหนึ่งที่นั่งเขาก็เริ่มนัดหารือกันเองแล้วนะคะส่วนใหญ่ยอมรับกับทีมข่าวของเราบอกว่าได้รับการทาบทามทั้งจากสองฝั่งเลยอะค่ะ
ทั้งจากภักดิ์เผื่อไทยทั้งจากภักดิ์พลังประชารัฐนะคะคือหนึ่งที่นั่งก็มีความหมายนะ

นายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงใจจะไปร่วมกับฝั่งไหนนะคะ

ว่าถ้าต้องการได้สองเสียงของพักนี้ในสภา
จะต้องยอมรับและนำนโยบายของพัก

ซึ่งนโยบายเด่นของพักรักผืนป่าก็คือจะเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่าเป็นหลักค่ะ
คือบางพักได้เสียงเดียวหรือว่าสองเสียงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาแสดงจุดยืนณขณะนี้
เลือกข้างฝ่ายไหนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเนี่ย

ประมาณ ไม่กล้าบอก ไม่กล้าบอกก่อน
ประชาธิปัตย์ครับวันนี้มีการประชุมรักษาการกรรมการบริหารพักนะครับ
หลังจากที่คุณอภิษฎเองก็ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักด้วย
ที่ประชุมวันนี้ยังไม่มีข้อสรุปว่าพักประชาธิปัตย์จะไปร่วมรัฐบาลกับฝ่ายไหนหรือไม่

โดยจะให้กรรมการบริหารพักชุดใหม่ที่จะเลือกตั้งกันมาพิจารณาร่วมกับสส
ที่ชนะการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
และการตัดสินใจทางการเมืองทางพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าจะคำนึงถึงเสียงสามล้านเก้าแสนเสียง
ที่เลือกพักประชาธิปัตย์ทั้งหมดด้วย
และผู้ใหญ่ในพัก ขอร้องสมาชิกพักในขณะนี้ให้งดแสดงความเห็นออกสื่อ
เพราะตอนนี้ก็มีทั้งกลุ่มว่าที่สส ทั้งสอบได้หรือว่าว่าที่สสสอบตก
ก็มีทั้งเห็นว่าควรไปร่วมงานเป็นรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐก็มี

ขณะที่กระแสในทวิตเตอร์ของบรรดาแฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
วันนี้ก็พากันติดแฮชแท็กหนึ่งในสามล้านเก้าขึ้นเป็นเทรนด์อันดับหนึ่ง
วันนี้แสดงออกว่าคะแนนสามล้านเก้าแสนเสียงที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ขอสนับสนุนแนวทางของนายพิสิทธิเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
ในการไม่ร่วมสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และก็ไม่ร่วมกับระบอบทักษิณ โดยขอเป็นฝ่ายค้านอิสระ
แม้ว่าสมาชิกพักบางส่วนอย่างนายถาวรเสนเนียมว่าที่สสสงขลา
จะเห็นว่าพักนั้นควรจะไปเข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐก็ตาม